ข่าวนี้เพื่อนรุ่นน้องหลอนยาจนคลั่ง
เอามีดแทงนะครับรุ่นพี่เสียชีวิตบนกองผ้ามือสองเลยครับ
นี่คือกล้องวงจรปิดในร้านขายเสื้อผ้ามือสองเห็นไหมเสื้อผ้าเยอะเต็มร้านเลยนะ
นี่อยู่ที่ตะบนเขาชัยสนณพัทธลุงครับจับภาพคนร้ายนะครับ
เป็นผู้ชายวัยรุ่นไม่สวมเสื้อใช้มีดปลายแหลมไล่แทงนายวิชัยแซ่เหลีย
อายุสามสิบสองปีเป็นหลานเจ้าของร้านโอ้โหแทงอย่างบ้าคลั่งต่อหน้าลูกค้าเนี่ย
เดินผ่านไปผ่านมานะครับลูกค้าที่เลือกซื้อเสื้อผ้ามือสองอยู่
ก็มีต้องหนีไปอะต่อมาครับตำรวจสภเขาชัยสนนะครับ
เข้าตรวจสอบในร้านพบศพนายวิชัยนะครับนอนเสียชีวิตอยู่บนกองเสื้อผ้านั่นแหละ
ในสภาพมีแผลถูกแทงทั่วร่างกายเลยนับได้ในสิบสามแผล
ใกล้กันพบมีดปลายแหลมเปื้อนเลือดนะครับที่คนร้ายทิ้งเอาไว้
และยาบ้าอีกแปดเม็ดที่อยู่บนโต๊ะทำงานในร้านนั่นแหละนี่นี่นะครับ
โอ้โหลักษณะเป็นเป็นมีดใช่ไหมหรือเป็นกริดนะเนี่ยเนี่ยนะครับ
แล้วเจ้าของเนี่ยก็ย้ายไปทำสวนอยู่ที่บ้านเกิดที่เบตงยาลานะครับ
เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับก็ให้ผู้เสียชีวิต
ก็คือมีศักดิ์เป็นหลานชายมาเปิดร้านสิ
นะครับขายเสื้อผ้าเลหลังไปตัวไม่ถึงสิบบาท

แต่ได้ยินเสียงทะเลาะกันจากในร้านนะ

เดี๋ยวตำรวจจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดในร้านนะครับ
ก็พบว่าคนแทงเนี่ยเป็นเพื่อนรุ่นน้อง
ของผู้เสียชีวิตชื่อนัทพลขุนเพชร

จึงตามไปที่บ้านพักก็อยู่ไม่ไกลจากร้านนะ

นะครับยังลอยอยู่เลย

ขโมยยาบ้าเข้าไปสองเม็ดครับ

พอต่อยกันปุ๊บแล้วก็ยังไงต่อ

คือเราโกรธกันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่ไหม

มันเอาอะไรแทงไม่รู้ อ๋อ

ตำรวจอายัดตัวไว้ก่อนขังไว้ก่อน

หมดฤทธิยาเสพติดก่อนเดี๋ยวจะเบิกตัวมาสอบปากคำใหม่นะเพราะฟังไม่รู้เรื่อง
ก็แจ้งข้อหาอย่างน้อยสองข้อหาและฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและเสพยาเสพติดครับ